เพราะว่าถ้ายิ่งแข็งตัวเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของการส่งออกเหมือนกัน
แต่ในฐานะที่เป็นนักลงทุนหรือคนที่อยากจะรู้เรื่องของสภาพเศรษฐกิจ
ภาวะตลาดทุนว่าควรจะทำอย่างไร
ต้องคุยกับสองท่านนี้ค่ะคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
แล้วก็คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงในช่วงของครอบครัวบัวหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
เมื่อวานนี้เองตลาดหุ้นไทยนะครับพี่นิดก็ดูเหมือนว่าจะปรับฐานลงเล็กน้อยนะครับ
อาจจะปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยนะครับมีโอกาสมากขึ้น
เพราะตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยดูดีนะครับ แข็งแรงแล้วเมื่อวานเองเนี่ยนะครับตัว แข็งแรง
การ ผู้บริโภคนะครับค่าใช้จ่ายผู้บริโภคบุคคลบุคคลเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นนะครับของทางฝั่งอเมริกานะครับอันนี้ก็ฝั่งฝั่งอเมริกาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นดีต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับของทางอเมริกานะ
มีความน่าจะเป็นที่อัตราดอกเบี้ยของเฟสเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นนะครับจากโอกาสเดิมเนี่ยอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยปีนี้นะครับที่เฟสเองเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
อย่างน้อยหนึ่งครั้งเนี่ยก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้เนี่ยชัดเจนหรือยังพี่นิดว่าเราอาจจะเห็นเฟสขึ้นดอกเบี้ยภายในปีนี้ครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยมีอีกข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่คนรออยู่ก็คือในช่วงของวันศุกร์ เรื่องการจ้างงาน วันศุกร์นี้นะ การจ้างงาน
ถ้าตัวเลขของการจ้างงานของคนอเมริกันเนี่ยเรียกว่าโตดีมาก

ดีกว่าคาดอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเชื่อมากขึ้นนะครับ
ต้องบอกว่าตัวเลขของการจ้างงานเนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะเพิ่มแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในภาพที่การเพิ่มของตัวเลขมันลดลงเรื่อย

ที่น้อยลงนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้คนเนี่ยมองกันว่าเอ๊ะในแง่ของเฟสเองเนี่ยจะอยากซื้อเวลาไหม
ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยคนที่มองนะในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐในการประชุมเดือนกันยายนเนี่ย ครับ
โหก็ครึ่งนะดิ

ไม่ใช่ธุรกรรมทางด้านการเงินที่เกิดขึ้น

อีกฝั่งหนึ่งก็มีอีกส่วนหนึ่งซึ่งก็ไม่น้อย

ธุรกรรมทางการเงินจึงเกิดขึ้น

อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับที่จะปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย

เนี่ยหรือตลาดทุนเนี่ยทั้งใน
เอเชียทั้งในยุโรปทั้งในอเมริกาเนี่ย

แต่เมื่อคืนโอเคตัวเลขเศรษฐกิจดูเหมือนจะดีขึ้นการใช้จ่ายการบริโภคของฝั่งอเมริกาดูดีขึ้น

โดยเฉพาะกลุ่มสถาบันการเงินนะ นี่ไง
เพราะว่าเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลดีกับสถาบันการเงิน

โอ้โหอย่าบอกว่ากินเลยกัดเนื้อตัวเอง
ในอเมริกาเนี่ยสถาบันการเงินเนี่ยอยู่กับดอกเบี้ยต่ำมานาน

เรียกว่าส่วนต่างทางด้านอัตราดอกเบี้ยเนี่ยแทบจะไม่ได้กำไรอะไร
โอ้โหได้กำไรส่วนใหญ่นะจากค่าธรรมเนียม

จะได้ส่วนต่างที่มีแนวโน้ม กว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้น
พี่นิดครับและในฐานะนักลงทุนไทยนะครับ
ตลาดหุ้นไทยโอ้โหหลายคนมีความกังวลว่า

เม็ดเงินฟันโฟลที่ไหลเข้ามาบ้านเรา

อย่างนี้เนี่ยมันจะชะลอเม็ดเงินตรงนี้ไปไหมครับ อ่าผมว่าในส่วนของตัวยุโรป ญี่ปุ่น ครับ
เพราะงั้นที่ไอ้ฝั่งอเมริกานี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่เม็ดเงินจริงมันจะมีจากหลายส่วน
ใช่ครับทั้งฝั่งยุโรปฝั่งญี่ปุ่น
ซึ่งตรงนี้เขาก็ยังอยากที่จะให้อัตราดอกเบี้ยต่ำ
ช่วงนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้พบเจอ
อยู่ในจีนก็บอกว่าโอ้โหยังสนใจเนี่ยการลงทุนในประเทศไทย
เพราะดูว่าอยากซื้อสินทรัพย์
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยอัตราผลตอบแทนในบ้านเราดีกว่าลงทุนในบ้านเขา
เพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยโอ้โหอัตราดอกเบี้ยที่เตี้ยต่ำดินติดลบ
โอ้โหเรียกว่าเอาเงินไปไว้ในแบงค์เนี่ยได้ศูนย์จุดหนึ่งมั้ง

หลายคนบอกว่าโอ้โหเงินมันดอกเบี้ยมันต่ำมากอะ

บวกขึ้นใช้จ่ายอะไรให้มันแบบบันเทิงชีวิตบ้าง
ก็เราจะเห็นว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้ที่มันฟื้นลงมาเล็กน้อยเนี่ย
ก็เกิดจากการบริโภคส่วนบุคคลมากขึ้น
เพราะว่าด้วยอัตราดอกเบี้ยที่มันต่ำเก็บไว้ไม่ค่อยได้ประโยชน์
ญี่ปุ่นเนี่ยประกาศตัวเลขออกมาเนี่ยนะครับก็ดูดีขึ้นนะ
ทั้งในแง่ของยอดขายค้าปีก
ของประเทศไทยเองเราก็เห็นแล้ว
เรียกว่าคนในประเทศเริ่มสบายใจบริโภคมากขึ้น
ตรงนี้ก็ถือว่ามันอยู่ในจุดที่หลายคนเริ่มรู้สึกว่า
ฉันระวังฉันระวังฉันรัดเข็มขัด

ถ้าบอกว่าตอนนี้บอกโอ้โหลงทุนเต็มที่เลยในตลาดทุน

ก็ต้องก็ต้องระมัดระวังลดความเสี่ยง ลงในระดับหนึ่งนะครับเรียกว่าอย่า
เรียกว่าลงทุนหรืออะไรที่มั่นใจเกินไปเต็มสูบนี่ไม่ได้
เอาให้เหลือแค่ครึ่งสูบพอ ครึ่งสูบพอ

เพราะว่าตัวตลาดเองช่วงนี้ก็พูดง่ายก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะ

ขอบพระคุณมากครับก็ได้ข้อมูลการลงทุนนะครับ

กลับไปทางห้องส่งครับขอบคุณมากครับคุณมิ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณชัยพรกับคุณเสริมศักดิ์นะคะ
บอกแล้วช่วงนี้ใครขาแรงพักแรงไว้แป๊บหนึ่งนะคะ

ลองเรียกว่าเดินไปแบบช้าก่อน
เพราะช่วงนี้เนี่ยความผันผวนยังคงมีนะคะ
จากหลายตลาดทุนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็ดี
ยุโรปก็ดีจีนก็ดีสหรัฐอเมริกาอีก
รอดูไปเรื่อยค่อยดูไปเรื่อยนะคะ